มา
จะกล่าวบทไป
ถึงชายคนหนึ่ง
ที่คิดถึงแบบซึ้งกับเธอ
วันวันได้แต่ ละมัง
อกชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว
อยากเกี่ยวใจเธอมาครอง
เพราะพี่รักน้องคนเดียว
มาจะกล่าวบทไป
ถึงหัวใจผู้ชายคนนี้
อยากมีรัก สักที
ใจนี้เดียวได้
มานาน

เมื่อเธอมาใกล้ทำให้ใจฉันสั่น
เธอนั้นคือนางในฝัน
ที่ใจของฉันมันรับว่าใช่เลย
คิดถึงแต่เธอช่างเอ่ย
อยากบอกรักเธอ ชะเอิง
หัดร้องมันยากนักเอ่ย
หัดรักมันยากกว่า
หัดรักยิ่งหนักหนา
ช่วยเป็นคุณครู
สอนให้รู้วิชา
อยากรู้ภาษา
บอกรักเธอจังเลย
ไม่รู้เลยวิธีบอกรัก
จึงก็ได้แค่ทัก
ปากหนัก ไม่กล้าพูดไป
ไม่รู้จะเริ่มไงดี
ถ้าเอาอย่างนี้เธอว่าดี หรือไม่
บอกรักฉันก่อนได้ไหม
จะได้จำไว้บอกรักเธอบ้างเออ
คิดถึงแต่เธอช่างนาย
อยากบอกรักเธอช่าง มา
จะกล่าวบทไป
ถึงชายคนหนึ่ง
ที่คิดถึงแบบซึ้งกับเธอ
วันวันได้แต่ ละเมอ
อกชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว
อยากเกี่ยวใจเธอมาครอง
เพราะพี่รักน้อง